หมูค่ะหมูย่างเมืองตรังแล้วคุณหกสิบกว่าตัว
เดี๋ยวหมูย่างเมืองตังต้องบอกว่ามันเป็นเมนูเด็ดแล้วราคา
ก็ไม่ใช่ถูกนะคุณ ไม่ถูกค่ะตัวแบบแปดพันหมื่นนึงแบบเนี้ย
แล้วที่เห็นอยู่แบบนี้นี่คือเขาเอามาเส้นไหว้ผู้เสียชีวิตนะคะ
หกสิบตัวแบบนี้นี่ถือว่าเป็นอาหารขึ้นชื่อของที่ตรังเลยแหละ
แล้วเจ้าภาพเนี่ยเขาก็นำมาเส้นไหว้ในงานศพของนายเยื้อง
แต่งสวนอายุเก้าสิบสองปีก็เป็นพ่อตาของนายสมชายโลสถาพรพิพิษ
หรือว่าโกหนอเป็นอดีตสสตรังพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะคะ มีการจัดงานขึ้นที่อาคารอเนกประสงค์สมาคมชาวย่านตาขาวที่จังหวัดตรังค่ะ
แล้วงานเนี่ยโอ้ยนี่เอาหมูย่างหกสิบตัวมาเส้นไหว้เพราะฉะนั้นคนที่มาร่วมงานเนี่ย
ทั้งลูกหลานเครือญาติผู้ใหญ่ในพื้นที่ ประธานรัฐสภาอย่างประธานชวนเนี่ย
ก็มาร่วมพิธีไหว้แล้วก็พิธียกน้ำชายกหมูย่างเป็นการแสดงความเคารพกับผู้ที่เสียชีวิตนะคะ
นี่มาร่วมพิธีไหว้ศพนะคะ การที่เอาหมูย่างเป็นตัวมาใช้เส้นไหว้ตามธรรมเนียมตามธรรมเนียมประเพณีชาวจีนเนี่ย
อย่างที่บอกค่ะ หกสิบ ตัว มูลค่าตัวหนึ่งเนี่ย แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท
ก็รวมแล้วเอาตีง่ายนะถ้าเกิดตัวละหมื่นหกสิบตัวก็หกแสนบาทแล้วค่ะ
ทีนี้หลังจากที่มีการทำพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วแน่นอนคุณผู้ชมที่คุณผู้ชมเห็นหั่นแจกสับแจกแบบนี้
เขาก็จะแบ่งเอาไปรับประทานกันส่วนที่เหลือก็แจกให้กับคนที่มาร่วมงานด้วย
นี่ก็เป็นประเพณีของจังหวัดตรังค่ะถือว่าเป็นงานที่มีหมูย่างเยอะมากที่สุดหรือเปล่า
ไม่นะ เพราะว่างานที่มีหมูย่างเยอะมากที่สุด
อันดับหนึ่งคืองานของคุณแม่อดีตสสสมชายจัดเมื่อ๕ปีที่แล้ว
งานนั้นเนี่ยเขาก็เส้นไหว้กันเก้าสิบสองตัวงานนี้หกสิบตัว
ถือว่าเยอะเป็นอันดับสองเลยนะคะ